ทีนี้มาดูเรื่องเตือนภัยกันดีกว่าเรื่องใกล้ตัวนะคะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะทำทีเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วอายุเยอะแล้วด้วยนี่
เห็นพฤติกรรมกล้องวงจรปิดจับภาพได้ทุกมุม
พฤติกรรมชัดมากคงคิดว่าฟ้าดินไม่เห็น
แต่อย่าลืมนะคะกล้องวงจรปิดเห็นค่ะจับพฤติกรรมได้หมดเลย
แม้กระทั่งนี่ค่ะตอนเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะ
เดินไปลักษณะคือเหมือนเป็นผู้ป่วยไหมคุณ
เหมือน เหมือนป่วยนะ เดินแบบ เป็นผู้สูงอายุด้วยไง
คือทุกคนตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกต
ก็คิดว่ามาโรงพยาบาลปกติ
เหตุการณ์ถูกเผยแพร่โดยคุณชรินทิพย์มิตรเอียดอายุ สามสิบหก ปี
เป็นชาวชะอวดนครศรีธรรมราชเอาเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเห็นบอกว่าเหตุการณ์สักประมาณตีสามยี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
คุณผู้ชมดูพฤติกรรมของชายคนนี้พร้อมกันนะคะ
เอามือไพร่หลังแบบนี้วงกลมสีแดงนั่นคืออะไร

หยิบขึ้นมาไปแล้วค่ะ
สุดท้ายนี่คือโจรดีนี่เองนะคะคุณผู้ชม
ขณะที่เธอมาเฝ้าไข้น้องชาย
ซึ่งประสบอุบัติเหตุรถชนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตั้งแต่คืนสิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เฝ้าอยู่คนเดียวอาศัยปูเสือนอนเอา

ขณะที่เธอเผลอหลับด้วยอาการคือเหนื่อยล้า
จากการที่ไม่ได้นอนเป็นเวลาติดต่อกันสามคืนติด

ยี่ห้อหนึ่งสักประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท
ไว้ใต้หมอนปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมา
อ้าวตีสี่โทรศัพท์มันหายไปไหนอะ
พยายามตรวจสอบหารอบตัวก็ไม่เจอ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
พบว่ามีผู้ชายอายุสักประมาณเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว

เดินวนเวียนไปมาอยู่บริเวณหน้าห้อง
ก่อนที่จะเข้ามาดึงโทรศัพท์ที่เธอกำลังชาร์จอยู่
แล้วก็รีบลงไปทางบันไดแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นเธอก็เลยมีการไปแจ้งความ

แล้วนำคลิปนี้เอามาโพสต์ลงในโลกออนไลน์อีกครั้ง
ไม่ได้มีเจตนาทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่ต้องการที่จะเตือนภัยสังคม
ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแบบนี้นะ
ใครจะคิดล่ะเดินมาแบบนี้แล้วเป็นผู้สูงอายุด้วย